แล้วพอโจไล่ยิงกันไปยิงฝั่งอริใช่ไหม
แล้วเชื่อป่ะแม่เห็นต่อหน้าต่อตา
ว่าลูกถูกอีกฝั่งนึงยิงตายคุณผู้ชม
โอ้โหแม่จะสะเทือนใจขนาดไหน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ลองดูค่ะ
โอ้โหเสียงของคุณแม่บีบหัวใจเหลือเกิน

แต่ละคำที่ได้ยินแม่ขอร้องอย่าทำลูกแม่
แล้วก็กรีดร้องแบบนี้คุณผู้ชม
นี่แม่เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะ
นี่ซอยรามคำแหงห้าสิบแปดทับสามค่ะแถวบางกะปิ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองโมงยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ
แล้วคนที่โดนยิงเข้าอกซ้ายสามนัดเข้าเอวเข้าหลังเนี่ย

เรียกอย่างนี้ละกันเรียกว่าในพงศ์นามสมมุตินะคุณผู้ชม
เรียนอยู่ปีสองวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
โอ้โหทีมแพทย์นะกู้ชีพกู้ภัยดูสิดูสิ
ท้ายที่สุดยื้อไว้ไม่ไหวจริงค่ะเสียชีวิตนะคะ

ตัวในพงศ์เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้านพัก

นี่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูอีกทีนึง ครับ

ผู้ก่อเหตุคันสีแดงที่ขี่ตามไปค่ะ
เป็น คนร้าย ใช่สองคนขี่มาแบบนี้เออ ขนานมาเลยอะ
แล้วก็ยิงแม่ร้องขอชีวิตลูกนะ
คนขี่รถเขาย้อนกลับไปทางปากซอย
หลังจากยิงเสร็จเพื่อหนีอะค่ะ โอ้โหอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง มุมหนึ่งเป็นมุมภาพกลางซอย ภาพ ครับ
ก็คืออันนี้นี้มุมนี้ค่ะจังหวะที่นายพง

ขี่ตามประกบแล้วก็เสียงปืนดังขึ้นหลังจากนั้น

กล้องหน้าปากซอยเนี่ยจับภาพนี่นี่

ชุดฟ้าฟ้าใช่ใส่หมวกกันน็อกดำซ้อนกันมา
โอ๊ยก็เห็นท่าทางเนี่ยนะคะ
แล้วคุยกับแม่แม่ของคนตายอะ

แม่บอกว่าไม่คิดเลยว่าลูกแม่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้

ลูกชายแม่เคยโดนคู่อริฟันมือ
เอ็นขาดเลยนะเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม

เขายอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางครอบครัวแม่สี่หมื่นนะ

แม่รับมาแล้วสามหมื่นแล้วอีกหมื่นนึงเนี่ยนะ

หลังจากนั้นลูกชายแม่โดนข่มขู่ตลอดเลย
จะเอาตังค์คืนจะเอาตังค์คืนแล้วก็จะไม่ยอมจบเรื่องนี้ด้วย

กลุ่มเดิมนี่แหละที่เคยฟันลูกแม่จนเอ็นมือขาดเนี่ย

เมื่อวานแม่คิดถึงสามีแม่

เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นรางสังหรณ์หรือเปล่า
เพราะว่าพอบ่ายสองยี่สิบเอ็ดลูกชายแม่โดนยิงตาย

พอเหมือนเหมือนตอนแรกเขาคงยังไม่เห็นแม่
คนร้ายมาสองคนแล้วคนอีกคนยิงเขาลงมาด้วย
และอีกคนที่คนขับเขาก็กลับรถรอ
และอีกคนยิงมันลงมามันจะซ้ำด้วย
แล้วแม่แม่ก็ลงมาแม่ก็บอกว่าพอแล้ว

แม่ก็ร้องตะโกนเขาบอกว่า
กูไม่จบ ตัวตัวกับกูนู่น
การเรียบร้อย จากเหตุการณ์นี้
ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยเรื่องสถาบันก็ไม่มี
ไม่เลยพยายามปลุกให้น้องตื่นอย่างเดียว
แต่ว่าน้องไม่ตอบสนองอะไรตั้งแต่ตั้งแต่ที่ ใช่ตั้งแต่ล้มลงไปแล้ว
ถ้ามันเป็นไปตามพล็อตที่พี่น้ำแข็งบอก
คือพล็อตข่าวที่เราเล่ามาตลอดเนี่ย
มักจะมีความเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างของฝั่งก่อเหตุ
มีสิมีสิในโลกโซเชียลเดี๋ยวไปดูหน่อยไหมล่ะ
คุณผู้ชมโพสต์สตอรี่
โพสต์สตอรี่ถ้ามึงไม่เข้าใจกูจะใบ้ให้อีก

นี่ขู่กันไหมอะพี่เบิร์ต โอ้โห

นี่นี่ที่ ใส่ชุดฟ้าเนี่ยนะคะสวม หมวกกันน็อกดำเนี่ยอืม ครับ
นี่แหละจะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
คือไอ้คนที่ก่อเหตุฆ่าเขาแบบนี้

คือคุณคิดแล้วใช่ไหมว่าเออไม่อะไรติดคุกแน่นอนอะไรอย่างนี้

โอกาสรอดมันยากจริงผมบอกเลยสมัยนี้

คือถ้าไม่โดนตำรวจจับก็จะโดนอีกฝ่ายเอาคืน
มันก็เป็นแบบนี้วงจรแบบนี้